หนูอยากถามเรื่องพรรคอนาคตใหม่นิดนึงอะค่ะ
ส่งให้พร้อมกันผมกลับมาเพื่อมาให้เขาตรวจดูให้เรียบร้อยว่า ลายมือชื่อเรียบ
ส่งไปพร้อมกัน เขา ส่งมาสองชุดครับก็คือ รวม
ส่งมาสองครั้งวันที่ สี่กับวันที่หก แต่ว่าอยากจะ ทำให้ ส่งไปพร้อมกันทีเดียวเลยครับผม อืมอืม อ๋อค่ะ
นี่เซ็นส่งไปชุดหนึ่งแล้วครับ ครับอีกชุดหนึ่งก็ตรวจยังไม่เสร็จ ก็เหลืออีกชุดหนึ่งแล้ว
มาดูว่าเสร็จไหมถ้าเสร็จจะส่งไปพร้อมกัน อันนี้เราเราเรา
พิจารณาอย่างไรอะคะในเรื่องของการส่งไป